คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ที่ไทยรัฐของเรานะคะคึกคักมากเลย
มีดารานะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะจัดแจกยิ่งใหญ่สุดเลยกับการทายผลฟุตบอลโลก
ผู้โชคดีที่ส่งไปรษณียบัตรนะคะมาร่วมทายผลผู้ชนะนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
รับโชคความปังไปกว่า สิบห้า ล้านบาทนะ รถยนต์ทองคำ gift voucher เรียกว่าจุกๆไปเลย
คนบันเทิงมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้ะที่สุดของเรื่องราวดี
ต้องมีแพนเค้กเขมมะนิดมาร่วมงานแจก นี้ด้วย นะคะ สาวแพน ค่ะใน ลุคผ้าไทย สี เขียว ลายมือสวยซะด้วย นะคะเห็นเข็มขัดทองแล้วเนี่ย เห็นคำ ว่าอาร์เจนติ นา
สวยสับปังมากร่วมขึ้นเป็นสักขีพยานกับ รางวัลใหญ่ ที่จัดโดยท่านทูต อาร์เจนตินา ค่ะงสัยว่าเอ๊ะ คนนี้เลยหรือเปล่าหรือยังไง ซึ่งจะมีการตรวจ
เงินสดเนี่ยห้าล้านบาท จุก และอีกคนค่ะที่มาสวยใสพร้อมมามอบโชคก็คือโอ้ จริงตื่นเต้นมาก
สาวออมสุชานั่นเองค่ะเสื้อผ้าหน้าผมแบบว่าเขียวพาสเทลไปเลยอะแม่
ส่วนแซมมี่คาเวลค่ะที่สุดของที่สุดค่ะกับชุดเลื่อมสีเงินจ้ะ มาพร้อมกับการจับเงินจับแจกเงินสุดๆแม้เข้ากันจริง ๆ สวยมาก
งานนี้ไม่เสียชื่อเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะ ความตรงทีมแซมมี่บอกเลยว่าจับผลบอลก็ต้องใส่ชุดเชียร์บอลมาสิคะ
นี่แหละค่ะสู้เชียร์อัพไปเลย ลุคผมทองด้วย สิบ สิบ สิบ ไม่หักค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่กระแทกตามากเวอร์

มอบโชคเมื่อวานนี้เช่นกัน

เขียวตะโกนเขียวไทยรัฐจริงค่ะ

วันนี้รางวัลเยอะมาก
แล้วก็พี่ๆศิลปินดารามาแบบ

เดี๋ยวแมทหน้ามาสู้กันใหม่นะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
เมื่อวานนี้นะคะศิลปินหลากหลายค่าย

โอ๊ตรัฐทีเนี่ยค่ะพระเอกช่องเจ็ดก็มานะคะ
น้องแซมรัชตะน้ำชาชีระนัทน้องหวายน้องขนมจีน
ศิลปินไอดอลนะคะ Last One วง Atlas นะคะ
พี่แพทย์ปาวแพทย์บอยพิษนุพี่ดังพันกร
รวมไปถึงทีมนักแสดงจากช่องแปดเรียกว่าคับข้างจริงนะคะ
สองมือกราบลงขอบคุณจริงนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันร่วมงานกันครั้งหน้านะคะ